ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับก็คือเรื่องราวของตำรวจ
เขามีการไปจับรถน้ำมันคันหนึ่งเขาบอกว่าเป็นรถน้ำมันเถื่อน
ปรากฏพอจับไปนะฮะมันมีสายปริศนาโทรศัพท์มาหาตำรวจแล้วบอก
เฮ้ย ปล่อยรถคันนี้นะเพราะว่าผมเองเนี่ย
เป็นเจ้าที่ระดับสูงอยู่ที่กรมสรรพสามิต แล้วรถคันนี้ อืม
เป็นรถของพักพวกเดียวกันให้ปล่อย ตำรวจก็บอกไม่ปล่อยครับ
ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ แล้วเขาก็บอกมาเปิดเผยเรื่องนี้เลยอะลองไปดูหน่อยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะฮะก็เรื่องนี้เนี่ยนะครับทางพลตำรวจตรีจรูญปานแก้วนะครับท่านก็เป็นผู้การกองกับกองป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบอืม
ก็ออกมาพูดนะฮะถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าตัวท่านเองเนี่ย

ที่สรรพสามิตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับไปจับกลุ่มตัวนะฮะ
นายสมบัติอายุ สี่สิบเจ็ด ปีฐานความผิดนะฮะมีไว้ครอบครองซึ่งสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษี
โดยมีรถบรรทุกน้ำมันดีเซลนะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรเป็นของกลาง
ภายหลังจากการจับกลุ่มนะครับปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะ
มีคนเนี่ยนะฮะอ้างตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมสรรพสามิต
โทรศัพท์มาขอเจรจาบอกไม่ต้องดำเนินคดีนะเพราะรถคันนี้เป็นรถพักพวกของผมเอง
ล่าสุดเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของคุณเกลียงไกลพัฒนาพร
ท่านก็เป็นรองอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะโฆษกรมสรรพสามิตนะครับ
ก็ได้มีการเปิดเผยบอกว่านายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสท่านเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิต
ได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะกับกระแสที่มันเกิดขึ้น
เนื่องจากเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่เคารพต่อกฎหมาย
ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไร
แต่ที่แน่นะฮะมันแบ่งเป็นสองส่วนครับคือหนึ่งคนที่โทรศัพท์ไปขอเจรจาเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตจริงหรือเปล่า หากพบว่ามีมูลความผิดจริง
จะพักหรือว่าให้ออกจากราชการทันทีเลย จะใหญ่แค่ไหนก็ไม่รู้แต่จะให้ออกเลย อืม
แล้วก็สองนะฮะจะมีการตรวจสอบว่าไอ้น้ำมันดังกล่าวที่ไปเจอเนี่ย
เป็นน้ำมันเถื่อนหรือน้ำมันที่ขนส่งโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่
หากพบว่ามีการกระทำความผิดจริงสรรพสามิตจะดำเนินการต่อบุคคลที่กระทำความผิด
ตามระเบียบและกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้นทันที
ท่านก็บอกนะบอกว่าไอ้กรณีที่มีเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตโทรศัพท์มา
จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
รวมถึงได้เรียกตำรวจชุดจับกลุ่มที่อยู่หน้างาน
ให้ข้อมูลด้วยนะฮะเบื้องต้นเท่าที่ทราบก็ได้รับรายงานว่า
ผู้ที่โทรศัพท์มาเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกรมด้วย
ตอนนี้ตำรวจทางหลวงนะฮะต้องช่วยกันเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ขององค์กร
เพื่อสร้างศรัทธาให้กับประชาชน
เพราะมันมีเรื่องของสวยก่อนหน้านี้มาอีกนะ
เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับท่าน
ว่าไอ้มอนซืนเนี่ยคุยกับทางท่านตุลเกียรติเนี่ย
คือท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไงก็ยังมีเป็นนโยบายเดิม
ตำรวจไหนที่ไม่ดีก็คือนิ้วไหนไม่ดีตัดทิ้ง
ผมยังบอกท่านท่านก็ตอนนี้เป็นโดเรมอนแล้ว

ถ้าอีกนิดนึงก็เหลือแต่ข้อนี้ละ

เพราะในสถานที่ไหนก็ตามแต่

ในทุกๆองค์กรน่ะ
องค์กรไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ

ที่ไม่ดีแล้วมันทำให้องค์กรเขาเสื่อมเสีย
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งคนที่ดีและไม่ดี

แต่บางเรื่องเนี่ยองค์กรมันเน่าเฟะจริง
มันอาจจะมีคนที่ไม่ดีแล้วทำอะไรออกมาเนี่ย

ก็จะโดนหนักหน่อยอย่างเช่นตำรวจ
มันก็จะกลายเป็นคนก็จะมองภาพรวมเนอะ